เขาเรียกแฟนแทนแฟนคลับว่าชื่อเมไทย

รวมไปถึงก็ตอนท้ายได้โปรยคำหวาน
บอกว่าผมจะเก็บเมไทยไว้ในใจทุกคนเลย
เรียกว่าโอ้โหทันเดอร์โดมแทบพังนะคะ

เพราะมีหลายคอนเสิร์ตมารุนไฟ

วมากจริงนะคะพักจีฮุนค่ะ

คราวหน้าจะมาเยือนเมืองไทยกันอีกตอนไหนค่ะ